ชาวบ้านเขาไปเจอน้ำเนี่ย
มันผุดออกมาจากใต้ต้นตะเคียน

ก็เลยเชื่อว่าน่าจะศักดิ์สิทธิ
เอาแก้วเอาขวดมารองแบบนี้

ถูกต้องครับเขาเชื่อว่ารักษาโรคได้ครับก๊อฟ
น้ำที่ผุดขึ้นมาชาวบ้านเชื่อว่าเป็นน้ำศักดิ์สิทธิ์

หลังสารปู่ย่าของหอประชุมหมู่บ้านซะด้วย
โอ้โหยิ่งไปกันใหญ่เลยคราวนี้นะฮะ
ในหมู่บ้านศพสาหมู่ห้า
ตะบนร่มเย็นอำเภอเชียงคำจังหวัดพยาวครับ

นามสกุลท่านดีทีเดียวหายทุกข์
อายุเจ็ดสิบเจ็ดท่านนี้เป็นคนทำพิธีกรรมประจำหมู่บ้าน

ก็มาทำความสะอาดสารปู่ตานี่แหละ
แล้วหลังศาลเนี่ยมันมีน้ำอะไรผุดออกมาตรงรากต้นตะเคียนไม่รู้

เอาดอกไม้ทูบเทียนมาบอกกล่าวสารปู่ย่าและเทวดาอารักษ์

ใสแบบนี้ลองดื่มดูแล้วเขาบอกว่า
ก็ไปตามชาวบ้านมาดูชาวบ้านมาดูครับ
มาคราวนี้เอาดอกไม้มานะฮะเอาขวดพลาสติกมา
มารองน้ำเนี่ยเพราะเชื่อเป็นน้ำศักดิ์สิทธิ์รักษาโรคได้นะครับ
ชาวบ้านเล่าต่อบอกว่าโอ้โหคราวนี้คุณผู้ชมเอ้ย
น้ำมันออกมาไม่หยุดเลยนะครับใส
แล้วไม่ใช่ท่อปลาปลาแตกเพราะอะไร
คือประปาหมู่บ้านชาวบ้านบอกว่าโอ้โหขุ่นกว่านี้เยอะ

แต่ชาวบ้านเนี่ยนะฮะเชื่อว่าเป็นน้ำศักดิ์สิทธิ์
อย่างไรก็ตามหน่วยงานที่เกี่ยวข้องนะครับ
ทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม
ที่พยาวไปดูหน่อยแล้วกันนะฮะ
มีสารปนเปื้อนมีอะไรหรือเปล่านะครับ
เดี๋ยวชาวบ้านดื่มเข้าไปจะเป็นอันตราย